มาตามกันต่อกับเรื่องราวของคู่จิ้นนุ๊กปายค่ะ
เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วนะคะว่าหลังจากที่เขาประกาศลดสถานะ
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกแบบนี้นะคะว่าโลกโซเชียลเนี่ยดราม่าสนั่นจริงค่ะ
มีเรื่องราวหลากหลายมากมายมีโอ้โหเยอะแยะมากจริงค่ะ
เพราะว่ามีแฟนคลับบางกลุ่มเนี่ยเขารู้สึกเสียใจนะคะ
คู่จิ้นคู่นี้ไม่สามารถเป็นคู่จริงได้
รวมไปถึงกลัวว่าศิลปินที่เขารักทั้งสองคนจะแยกกันไป
ไม่มีผลงานร่วมกันอีก เยอะมากจริงๆค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคงอยากจะฟังเสียงของนุ๊กปายใช่ไหม

ทางบันเทิงไทยรัฐค่ะก็สอบถามไปหาคู่จิ้นเลยนะคะ

เราได้เห็นสีหน้าค่าตาของเขาว่าเขาแบบเป็นยังไงกันบ้างจริงค่ะ
ทั้งคู่บอกนะคะว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
คือยังไงก็ยังมีผลงานคู่กันเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
และยังดูแลกันดีเหมือนที่ผ่านมาแบบเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มค่ะ
การลดสถานะครั้งนี้นะคะก็เป็นแค่การเปิดให้อีกฝ่ายได้ใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองเท่านั้น
ซึ่งถ้าถามว่าในอนาคตต่างคนจะไปมีแฟนไหมอันนี้ยังตอบไม่ได้
แต่ยังไงก็ไม่มีวันทิ้งกันแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกกันหน่อยค่ะ

นไหมหรือไม่มี แฟนอะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าไม่สามารถมีใครที่จะมาทำลายทำลายมิตรภาพ ดีๆ สำหรับนุกกับปายได้ อ่า มิตรภาพ ของเราได้ แน่นอนคนทุกคนเราก็ต้องเติบโตไปไปมีอนาคตไป มีครอบครัวแน่นอน ครับ ชัดเจนนะคะ ก็ เป็นการให้สัมภาษณ์ที่แบบว่าเคลียร์ในความรู้สึกของใครหลาย ๆคนนะคะ เ พราะว่าจะมีแฟนอืม อืมใช่ค่ะ
อย่าเอาพวกเขาเข้ามาเกี่ยวข้อง นุกขอร้องแล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ซึ่งข้อความนี้ก็มีคนกดไลค์ก็โอ้โห สามหมื่นหกพัน อะ แล้วก็แชร์กันเยอะมากมายเลยนะคะ ก็โปรดเข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะ ใช่ค่ะ แต่ถึงจะ status สถานะคู่นี้เขาจะเปลี่ยนไปเขายังยืนยันนะว่า